ครัวนิดนึงให้พูดถึงเรื่องหนังสือที่ว่าเรียกตัว
น้องเมยไปไปเกณฑ์ทหารเนี่ยค่ะ
น้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ ก็มาขอโทษในนามส่วนตัวแบบว่าเขา
ก็คือคิดว่าอย่างนี้นะคะ เอ่อ
ว่านายคนนี้จะต้องไปทำการเกณฑ์ทหารแล้วเมื่อไม่ไป

ตัวของน้องเมย์เองเนี่ยเขาสังกัดอยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหาร
การแจ้งตายโรงเรียนเตรียมทหารก็เป็นคนจัดการ

หนังสือที่ดูในหนังสือแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ตลกดี

เป็นสองหน่วยไม่ได้ทำงานร่วมกันมันก็เลย
เขาก็เลยบอกว่ามันเลยเกิดความผิดพลาด
หนูก็เลยบอกเขาว่าพี่คะมันเป็นระยะเวลาสามปีเลยนะ
มันไม่ใช่สามเดือนถ้าสามเดือนแล้วข้อมูลมันยังไม่มา
หนูพอเข้าใจแต่เนี่ยระยะเวลามันล่วงเลยไปสามปี

เขาก็ได้ให้ข้อมูลว่ามันอาจจะเป็นการตกหล่นทางข้อมูลระหว่างอำเภอกับอำเภอประมาณนี้ค่ะ
มาพูดขอโทษคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาขอโทษหนูด้วย
ก็คือหนังสือนะที่มันออกมา มันออกมาด้วยความผิดพลาดเป็นแล้วก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของเขาจริงๆ

คืองี้นะคะ เดี๋ยวหนูต้องกลับไปเท้าความเรื่องระบบสองระบบไม่ลิงก์กัน
คือระบบของประชาชนพลเรือนทั่วไปเนี่ย
ระบบของทหารเนี่ยมันมีความล้าล้าหลังอยู่มาก
ซึ่งก็คือว่าถ้าคุณจัดสรรงบประมาณของกองทัพเนี่ย
เอามาลงในในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย
อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทางกองทัพพิจารณาดูค่ะ
มีความคืบหน้าหรือว่ามีการติดตามยังไงบ้าง

แล้วก็กำลังรวบรวมเอกสาร ต่างๆให้ครบกว่านี้และกำลังจะนำเรื่องของน้องเมยเนี่ยไปยื่นต่อ
เราไปได้ข้อมูลหรือว่าได้หลักฐานอะไรมาจากไหน ถึงเรามั่นใจว่าคนคนนี้เนี่ยเราจะเอาผิดได้
เอาเป็นว่าเราดูมาจากการทำงานที่ไม่เป็นระเบียบไม่ตามขั้นตอนของเขา
เราก็เลยเอาตรงจุดนี้เพราะว่าการทำงานของเขามันส่งผลกระทบต่อรูปคดี
ก็คือ มาส่งผลกระทบต่อลูกพอดีค่ะพี่แล้วแล้วเขาทำผิดจรรยาบรรณอยู่เราก็เลยต้องไปแจ้ง
อันนี้คือคนที่ในค่ายก็คือหรืออาจจะเป็นคนในค่ายที่สนิทหรือรู้จักหรือว่า
เป็นกับคนที่ทำให้กระบวนการมัน
แต่ไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปทำให้น้องเสียชีวิต ใช่ค่ะ
เป็นคนมีสีคนใหญ่คนโตหรือว่า
เป็นข้าราชการทหารธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ บุคคลที่ไปแจ้งความนี่เป็นใครครับเป็นราชการเป็นทหารหรือว่าเป็นบุคคล ธรรมดา เป็น

เป็นบุคคลที่ทำให้เสียชีวิตหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ายังไง

เราแจ้งความเรื่องอะไรครับที่ไปแจ้งความ
อันนี้หนูขอเก็บไว้ไว้ก่อนได้ไหมคะเพราะว่าค่อนข้างมีผลทางคดี

ก็ต้องได้รับการพิจารณาจากพนักงานสอบสวนอีกอีกรอบนึงอะค่ะ
ว่าเขาจะจะเห็นว่ามันชัดเจนไหม
แล้วคดีที่ที่ที่แจ้งความที่ทางนครนายกตอนนี้ทุกอย่างจบลงหมดหรือยังนะคะ
จบไหมไม่ไม่ไม่หนูไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าเขาเงียบกันไปเลยอะค่ะ
ก็คือว่าตรงนี้ไม่ไม่มีเลยดีกว่าไม่ไม่มีการได้รับการเยียวยาหรือว่ามาดูแลอะไร
เพราะว่าทุกวันนี้คุณแม่หนูคุณพ่อเองเนี่ยก็ยังต้องทำงาน
อืม ที่ผ่านมาคือไม่ได้รับ พ่อคุณแม่จัดไปเต็มที่เลยเหมือนโรงเรียนจะดูแลตรงนี้เอง
ปรากฏว่า เราไม่รู้ว่ามันจะเรียกเป็นเงินค่าโปลงศพหรือว่าเงินทำบุญเขาใส่ซองมาให้หนึ่งแสนบาท
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไม่ได้ใช้

แค่นั้น ค่ะ งั้นก็แสดงว่ากระแสข่าว
ยุติธรรมเราไม่ได้อยากเราไม่ได้เรียกร้องตัวเงินไป
แล้วตอนนี้ที่บอกว่าต้องทำขนมเป็นค่าทนายเนี่ย

ว่า เราจะดำเนินคดีก็ได้

พนักงานสอบสวนเขาก็มีหน้าที่ในการพิจารณา

ต้องทำใจถ้าเกิดแล้วว่าเราเอาอารมณ์ไปจมอยู่กับตรงนั้นทั้งทั้งหมดเนี่ย